ส่วนดิฉันที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของคนเลี้ยงไก่
ความทุกข์ของคนเลี้ยงไก่นะไม่ว่าคุณจะเลี้ยงไก่ชนไก่ไข่ไก่เนื้อ
ก็ต้องดูให้ดีนะคะเพราะว่าอย่างวันนี้มีรายงาน
ขโมยไก่ถึงสองจุดด้วยกันนะคะจุดหนึ่งที่เชียงใหม่อีกจุดหนึ่งที่กาฬสินธุ์ค่ะ
ไปดูที่แรกกันก่อนที่เชียงใหม่ค่ะ
มาด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็มีสุ่มไก่อยู่
คุณผู้ชมอาจจะต้องเพ่งนิดนึงนะคะ แล้วเนี่ยเราไปเปิดสุ่มไก่ครับ

เอาไก่ซุกไว้ในเสื้อ บ้านนี้เขาเลี้ยงไก่ชน นั่น
นี่ค่ะนี่กลางวันแสกที่เกิดขึ้นแถวถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะคะ
คุณอารมณ์เจ้าของค่ะบอกแค้นจริงแหม
ไก่ชนเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าใครเลี้ยงไก่ชน
แล้วมากลางวันริมถนนรถวิ่งขวักไขว่
ใช่มันไม่ใช่ที่รับตาหรืออะไรต่อไป

ไม่มีใครเอาไก่ซุกใต้เสื้อขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย

คือเจ้าของเขาบอกเขาไปฉีดวัคซีนมามันเพลีย
ก็เลยเปิดปิดร้านตัดผมกะจะพักสักชั่วโมงนึง
หน้าร้านก็เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไว้หน้าร้านแต่หลับไง
ตื่นมาจะให้อาหารไก่ไม่มีแล้วหายไปตัวหนึ่ง
ดูกล้องวงจรปิดร้านกาแฟข้างถึงได้เห็นว่าไปแล้วค่ะ
โดนเอาไปแล้วตอนนี้ก็ไปแจ้งความที่สพดอยสะเก็ดค่ะ
ขอให้จับหัวขโมยรายนี้มาลงโทษให้ได้ค่ะ
คิดว่าเป็นคนรู้จักไหมเราดูกล้องแล้วอะลักษณะท่าทางแล้วอะ คิดว่า

รู้ด้วยเลยไก่ตัวไหน

ใช่ผมคิดว่าตำรวจคงจะตามตัวไม่เจอยังไง
กล้าเอาตอนกลางวันเลยก็เลยอยากให้เดินเรื่อง
นี่ค่ะหยามกันมากเลยมาตอนกลางวันแล้วหายไปฮะ

ชุมชนหลังวัดชัยสุนทรอยู่ที่กาลสิน
อันนี้ตอนกลางคืนนี่จับได้แล้วค่ะกรณีนี้นะคะ
คือเจ้าของเขาบอกเขานั่งอยู่กับครอบครัว
แล้วหมามันเห่าไก่ในร้าวก็ร้องเลยนะคะ
ก็รีบไปดูที่ล้าวเห็นแว๊บเหมือนมีใครกำลังปีนกำแพงหนี
รู้แล้วโดนแล้วไก่โดนขโมยแน่
เขาก็เลยชวนญาติขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามเลยค่ะ
แล้วไปเจอจริงไปเจอคนก่อเหตุ
คนนี้ค่ะกำลังอุ้มไก่เดินชิวเลยเดินชิวเลยค่ะ ครับ
ไก่อุ้มไก่มือนึงและที่เห็นถุงนั่นคืออะไรรู้ไหมคะ

ถุงใส่ถ่าน คงจะพอเดาได้
ชะตากรรมของไก่ตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าตามไม่ทันนะคะเนี่ยมีถ่านพร้อมแล้วด้วยนะคะ
พอเขาเห็นเขาแจ้งตำรวจเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอตำรวจมาคุยกันไม่รู้เรื่อง
วกไปวนมาจับใจความได้ว่า